ช่วงนี้จะพาไปเปิบพิษดารคุณชนะ
ตกใจไหมเปิดพิษดารเคยแบบอะไรแปลกๆบ้างไหม ก็เคยเห็นแต่ไม่ค่อยได้เคยทาน เออเดี๋ยววันนี้
จะพาไปทานเลยแล้วกันนะคะสำหรับเปิดพิษดารกับเมนูที่มีชื่อว่าแมงแคงเขาบอกว่ามี
แค่ปีละครั้งเท่านั้นนะคะที่จังหวัดเลยและที่สำคัญตอนนี้มันไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ก็ต้องมีการสั่งมาจากภาคเหนือเพิ่มเติมด้วยค่ะ
แมงแคง

ที่เห็นอยู่ในกระบอกข้าวหลามแบบนี้เนี่ยนะคะ

มันคือที่เก็บแมงแคงของพ่อค้าเขาค่ะ
เวลาจะเอามาขายก็จะใส่กระบอกข้าวหลามมาแบบนี้กระบอก
ใส่กระบอกไม้ไผ่ไม่ใช่กระบอกข้าวหลาม

นายเสรีประยูนเพชรอายุสี่สิบสองปี

ภายในตลาดสดอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
กำลังจัดเตรียมแมงแคงที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่

เพื่อขายให้กับชาวบ้านที่นิยมบริโภคกันค่ะ
นายเสรีเขาเล่าว่าช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว
แล้วก็เป็นช่วงที่มีแมงแคงหรือว่าแมงขิวเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเขาจะสั่งตัวแมงแคงนี้ค่ะมาจากภาคเหนือ
มาจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดตากด้วย
แล้วนำมาใส่ไว้ในกระบอกไม้ไผ่ยาวประมาณหนึ่งคืบแบบนี้

จะมีตัวแมงแคงอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัว
แล้วแต่ขนาดของตัวก็จะคละกันไป

ใช่แล้วพร้อมกับบอกด้วยว่า
ซื้อมาในราคากระบอกละสิบบาทค่ะ
แล้วนำขายส่งในราคาสิบสองบาท
แต่ถ้าขายปลีกคือ สิบห้า บาทนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าขายดิบขายดีจนไม่เพียงพอเลยค่ะ
โดยปกติจะสั่งมาครั้งละไม่ต่ำกว่าสองร้อยมัตต์นะคะ
ซึ่งหนึ่งมัดมีสิบกระบอกสองร้อยมัด
โอ้โห ขายดีมากต้องบอกแบบนี้
ก็คนที่เขานิยมชมชอบที่จะทานมันก็มีอยู่เยอะนะ

มีสองร้อยมัตต์ขายหมดเกลี้ยงไม่พอด้วย

เพราะคนส่วนใหญ่เขาจะนิยมกินแบบดิบ

คือกินดิบได้เหมือนกันแต่ว่าต้องรู้วิธีการกินด้วยนะคะ
คือต้องมีการเด็ดปีกทิ้ง
แล้วก็ต้องบีบตรงส่วนท้องค่ะ
บีบเพื่อที่จะให้ฉี่มันที่มีกลิ่นฉุนออกไป
จากนั้นก็กินแกล้มกับข้าวเหนียวแจ่วปลาร้า
ส่วนรสชาติบอกเลยว่าแซ่บอีหลีเขาบอกแบบนี้
ผมเชื่อเลยใครที่เคยทานนี่นึกภาพตาม

ซึ่งการกินแมงแคงก็มีข้อระวังเหมือนกันคุณผู้ชม
ใครที่ไม่เคยทานแบบดิบนะคะ
ต้องเรียนรู้วิธีการรับประทานก่อน
เพราะว่าต้องระวังฉี่ของตัวแมงแคงเนี่ยค่ะ
เพราะหากมันเข้าตาก็จะเป็นอันตรายด้วย

หรือว่าเสียบไม้ย่างไฟอ่อนจนสุก

แล้วก็โรยเกลือนิดหน่อยเค็มมัน
เพิ่มรสชาติความอร่อยได้เป็นอย่างดีเลยแหละ
โดยตัวแมงแคงจะอาศัยอยู่ตามธรรมชาติค่ะ
ตามต้นค้อต้นจิกต้นฮังแล้วก็ป่าเต็งรังทั่วไปนะคะ
ส่วนมากเขาบอกว่าพบตามต้นคอ
พวกมันก็จะมีการกินน้ำเลี้ยงจากยอดใบอ่อนของต้นค้ออยู่

เขาจะพบตามต้นลำไยแล้วก็ต้นใบเตยค่ะ
โดยจะมีเพียงปีละครั้งเท่านั้น
แล้วเป็นเมนูเด็ดที่นักเปิบพิษดารชื่นชอบมากเป็นพิเศษด้วย
ใครเคยทานแมงแคงคุณผู้ชมส่งมาบอกหน่อยเถอะ
รสชาติมันเป็นยังไงแบบดิบกับแบบคั่วเนี่ยมันต่างกันยังไง
กี้ผมสังเกตในไลน์มีคุณผู้ชมไลน์มาเหมือนกัน
ว่าเจ้าแมงแคงเนี่ยมันมีรสชาติมีกลิ่น
เขาบอกว่ามันคล้ายกับแมงดา
ดิฉันก็คิดว่ามันน่าจะคล้ายกับแมงดาเพราะเขาบอกว่าตัวฉี่มันนะคะ
จะมีกลิ่นฉุนแล้วเวลาทานก็จะต้องบีบเอาชีออกก่อน
เอาล่ะคุณผู้ชมจากเรื่องของเปิบพิษดาร
ไปดูเรื่องราวที่มันมหัศจรรย์กันหน่อย
ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่นั่นมีพึ่งมาทำรังแล้วก็เป็นเหมือนการบังแดดให้กับพระพุทธรูป

มองไกลตรงนี้อาจจะยังไม่เห็น ไม่เห็นค่ะ
นี่แต่ถ้าซูมเข้าไปลึกแล้วจะเห็นมันมืดนิดนึง

เขาบอกว่าเป็นจำนวนนี่แหละรังของพึ่งหลวงนะครับ
สังเกตดูดีจะย้อยลงมานิดนึงค่ะ
ใช่แล้วมันมาทำรังกันครับ
ที่หน้าของพระพุทธรูปบนพระเจดีที่ยืนประจำทิศสี่ด้าน

หรือว่าวัดร่มป่าตองตำบลชมพูอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เรื่องนี้ครับพระคเชนเทพสุเทโวรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าเป้า
เล่าว่าทางวัดเนี่ยพบพึ่งหลวงจำนวนมากนะครับ
มาทำรังเป็นแผ่นคล้ายแผ่นบังแดดอยู่ด้านหน้า
ให้กับพระพุทธรูปที่ยืนบนเจดีจำนวนสามทิศด้วยกัน
จริงมันมีสี่ทิศแต่ว่าเพิ่งมาทำรังสามทิศนะครับ
ก็คือทิศตะวันออกทิศเหนือและทิศใต้

โดยแต่ละรังนั้นจะมีขนาดใหญ่มาเริ่มเทิมเลยครับ
ทำให้เป็นแผ่นยาวลงมาเหมือนจะปิดบังแสงให้กับพระพุทธรูปครับ
แต่เดิมวัดนี้นะครับเป็นวัดเก่าแก่มีอายุนับพันเลยปีเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็เคยเป็นสถานที่เลี้ยงช้างของเจ้าแม่จามเทวี
ต่อมาชาวบ้านช่วยกันบูรณะและขอขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ
พระคเชนเทพบอกว่าเมื่อมารับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาส
วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาก็พบว่ามีพึ่งมาทำรังเล็ก
ต่อมาก็ขยายมากขึ้นจนเป็นแผ่นขนาดใหญ่ปิดบังพระพุทธรูปนะครับ
พระคเชนเทพยังบอกอีกว่าปัจจุบันพึ่งเนี่ยนะ
ไม่เคยไปทำร้ายใครไม่เคยไปทำร้ายชาวบ้าน
แม้ว่างานกระถิ่นเนี่ยมีคนมาเยอะเลยนะมาร่วมทำบุญ
แต่ก็ไม่ลงมาทำร้ายผู้ที่มาทำบุญภายในวัดนะครับ
และนอกจากนี้ก็ยังขอให้นักท่องเที่ยวที่มาชมความแปลกอย่าไปทำร้าย
และเชื่อว่าพึ่งนั้นผูกพันกับวัดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนู่นเลยครับ
จริงแล้วเรื่องเล่าของพึ่งหลวงที่มาทำรังแบบนี้เนี่ย
เราเคยเห็นมาเยอะมากแล้วนะคะแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่ามีการบังแดดสามทิศ เว้นทิศตะวันตกที่พระอาทิตย์ตกเอาไว้

ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ส่งข้อความผ่านทางไลน์มา
วันนี้ส่งมาทักทายกันเยอะมากเลยนะรวมไปถึงบอกว่าร่วมเชียร์ฟุตบอลไทยไปกับคุณช

ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะคะ
วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ